เรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยถ้าตามรถแมพเลือกตั้งสอสอแล้วก็ผ่านไปแล้ว
สวเรียบร้อยแล้ว รอการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นกันต่อ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีกำหนดออกมาว่าจะเลือกเมื่อไหร่อะไรยังไง
หลายที่ก็รอการหมดวาระและรอเลือกด้วยนะครับ
แต่ที่ปฐุมธานีเนี่ยที่เขาเริ่มฟอร์มทีมกันแล้ว
ปรากฏว่าวันนี้มีเหตุยิงกันสาหัสนะฮะของผู้สมัคร ของสมาชิกสภาเทศบาล ที่เคยอยู่ทีมเดียวกัน

ย้ายทีมอนาคตเตรียมจะอยู่คนละทีม
แต่ค่ำวานนี้นะครับสพคลองหลวงรับแจ้งเหตุยิงกันแล้วก็มีคนบาดเจ็บสาหัส
ที่ปากซอยบงกฎสิบเก้าตะบนคลองสองอำเภอคลองหลวงปฐุมธานีนะครับ
ซึ่งผู้เจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
คนเจ็บก็คือนายวรเชษบุญคุ้มเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองคลองหลวง
แล้วนายเอกพฤษปานแย้มอดีตสสปทุมธานีหลายพักนะครับที่อยู่มานะครับ
ประชาธิปัตย์ชาติไทยชาติไทยพัฒนาเนี่ยเขาบอกว่าจากการสอบถามคนเจ็บที่เป็นเพื่อนเนี่ยนะ
ช่วงบ่ายวันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้ที่เทศบาลเมืองคลองหลวงมีการประชุมแล้วมีการถกเถียงกันอย่างรุนแรง
ก่อนที่ผู้เข้าร่วมประชุมจะแยกย้ายกันไปแล้วก็มีการยิงกันเกิดขึ้น
โดยมีอดีตรองนายกเทศบาลเมืองคลองหลวงคนหนึ่งโทรให้ผู้บาดเจ็บไปหา
ที่ปากซอยบงกฎสิบเก้าแล้วมีปากเสียงกันถึงขั้นยิงกัน
คนเจ็บปัจจุบันเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองคลองหลวง
ถ้าหมดวาระรอบนี้จะลงสมัครต่อแล้วจะมาเป็นลูกทีมของนายเอกพฤษปานแย้ม
ในทีมเพื่อนเอกพฤษ ซึ่งนายเอกพฤษเขาจะลงสมัครแข่งขัน
ชิงนายกเทศบาลเมืองคลองหลวงคาดว่าจะมีขึ้นในช่วงต้นเดือนมกราคมปีหกสาม
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยว่าตกลงแล้วข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะครับ
ไปที่จุดเกิดเหตุที่ออฟฟิศก่อสร้างบริษัทเงินระยะเป็นสำนักงานของนายประพัฒน์น้อยรอด
อดีตผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองคลองหลวงซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามทางการเมืองกับคนถูกยิง
แต่ว่าวันนี้ไม่เจอนะแล้วก็บอกว่ากล้องวงจรปิดแถวนี้มันใช้การไม่ได้ด้วย
ก็เลยไปที่โรงพยาบาล ไปคุยกับนายวรเชษที่แม้จะถูกยิงเยอะนะฮะบาดเจ็บสาหัสแต่ว่าก็พอให้การได้แล้ว
ถูกยิงสี่นัดนะครับเข้าที่แขนข้อพับทะลุหนึ่งนัด ที่ลำตัวด้านหลังจากก้นทะลุลำไส้อีกสามนัด
ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับแต่พอให้การได้
นายวรเชษบอกว่าเมื่อวานนี้เขาเอาล้อแม็กซ์ที่หยิบยืมไปคืนนายประพัทธ์น้อยรอด
อดีตรองนายกเทศมนตรีเทศบาลคลองหลวงที่จุดเกิดเหตุ
พอเข้าไปในห้องไปเจอนายทองสุกแสนจักรเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองคลองหลวง
กับนายชุมพลบัวเผื่อนสมาชิกสภาเทศบาลเมืองคลองหลวงเหมือนกันนะ
แล้วนอกห้องมีนายพิเชษหานจางสิทธิ์อดีตผู้สมัครสอสอ
กับนายวิรยุทธ์ทองสำแดงเป็นอดีตผู้สมัครสอสอเหมือนกัน
ในพื้นที่ปฐุมธานีนั่งอยู่นอกห้อง ซึ่งนายวรเชษบอกว่า
พอเอาล้อแม็กซ์มาคืนเสร็จก็คุยกับนายประพัทธ์สักครู่นึง
เขาก็ จากนั้นนายชุมพลก็เข้ามาต่อว่าเขา
หาว่าเขาเนี่ยไปด่านายชุมพล แล้วก็ใช้ปืนลูกโม่ยิงใส่เขาจนหมดโม่เลย
ซึ่งนายวรเชษคนเจ็บบอกว่าตอนนั้นกระสุนเข้าที่แขนกับข้อมือนะฮะ
เขาได้แกล้งตายนะแต่ปรากฏว่าตอนที่แกล้งตายไปแล้วเนี่ย
ได้ยินเสียงนายชุมพลถามว่าเขาเนี่ยตายหรือยัง
แล้วมีเสียงของใครบางคนบอกมาว่ายังไม่ตาย
โอ้ค่ะ นายชุมพลก็เอากระสุนปืนใส่ลูกโม่อีก
จะมายิงเขาอีกทีนี้เขาก็เลยกระโดดเข้าแย่งปืนฮะ อืม
ปืนนายชุมพลนายชุมพลก็เลยใช้ปืนยิงใส่เขาจนหมดโม่อีกรอบหนึ่ง
คราวนี้กระสุนเข้าที่ด้านหลังสามนัด
แล้วนายชุมพลก็รีบหนีออกจากจุดเกิดเหตุไป ค่ะ
ซึ่งทางนายวรเชษบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเขาเคยต่อว่านายชุมพลจริง
เรื่องที่แยกตัวออกไปอยู่กับคั่วการเมืองฝั่งตรงข้าม
แต่ไม่รู้ว่าได้ข้อมูลหรือว่ามีใครมาบอกอะไรบ้าง
ผิดใจกันรวมถึงเรื่องที่ลูกเขยของนายชุมพล
คลองหลวงเขตเดียวกันกับตัวเขา
คิดว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับเลยมายิงกัน
แล้วเขาแยกตัวออกไปการเมือง
ผมก็เลยไปพูดว่าไอ้พวกเห็นแก่ตังค์
คงจะเข้าหูเขาอะ และอีกอย่างหนึ่ง การเมืองมันเข้มข้นด้วย
คงเกิดจากความไม่ชอบไม่อะไรกันตรงนั้นมากกว่า
หรือว่าอาจจะไปได้ยินคือคือการเมืองเนี่ยมันมีหลายฝ่ายใช่ไหมครับ
บางทีการไปได้ยินใครมาคำพูดใครมาแล้ว ไปกระเดียดให้มันเป็นเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้
ที่เรามองไปอย่างนั้นลักษณะว่าทางทางสทวรเชษเนี่ยซึ่งอยู่ในทีมงานเราเนี่ย
ตอนที่เขาเข้าไปเนี่ยเขาเข้าไปคนเดียว
ใช่ไหมฮะแต่ว่าเสียใจว่าทำไมไม่ไม่ไม่มีใครห้ามเลย
นำซ้ำที่ฟังจากคนเจ็บนี้ที่บอกว่า คนที่ยิงเนี่ยถามว่ามันตายหรือยัง
แล้วมีคนพูดออกมาว่ามันยังไม่ตาย

ตอนนี้ตำรวจได้ขออำนาจศาลจังหวัดธัญบุรีออกหมายจับนายชุมพลบัวเผื่อนแล้วนะครับ
ข้อหาคือพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนนะฮะ
ก็กำลังเร่งติดตามจับกลุ่มตัวอยู่ในคนนี้ครับ
โอ้โหแต่ต้องบอกว่านะ ฟังอย่างนี้แล้วหนาว

โอ้โหโหดมากนะบอกยังไม่ตายตั้งใจจะยิงซ้ำอีกอะครับโอ้โห